ไปดูเรื่องที่เกริ่นเอาไว้เมื่อเบรกที่ผ่านมานะคะ
เรื่องของภาพถ่ายติดวิญญาณ
เขาบอกว่ามีหนุ่มวัยสิบห้าปีเนี่ย
เห็นภาพถ่ายติดวิญญาณเป็นเงาสีเขียว

ในวงกลมนี้แหละที่เขาบอกว่า

เหมือนมีวิญญาณนั่งอยู่ภายในรถกู้ภัย

มองไปเหมือนคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม ใช่
วงกลมสีขาวนี้เขาบอกว่าเป็นเงาเขียวคล้ายคนค่ะ

นั่งอยู่ตรงพวงมาลัยคนขับเลยนะ
และภาพนี้ถ่ายได้โดยนายพานุพงศ

เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่จอดอยู่บริเวณสี่แยกยางห้า
ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาที่อ่างทองค่ะ
นายพานุพงศ์บอกว่าขณะที่เขากำลังเดินเล่นอยู่
บริเวณรถกู้ภัยซึ่งเป็นรถกระบะอีซูซูสีขาว
เลขทะเบียนบ่อใบไม้ทอทงแปดห้าสี่อ่างทองเนี่ย

ทีนี้เขาก็ถ่ายรูปไปค่ะ
บริเวณหน้ารถที่ก็จอดอยู่
แต่ปรากฏว่าพอมาดูรูปถ่ายตอนเช้าเอ๊ะ
ดูภาพมันเหมือนวิญญาณคือเขาเห็นจริงๆว่า

ฟังเสียงของคนที่ถ่ายภาพนี้กันหน่อยค่ะ
มาข้อส่วนบุญหรือเปล่าแล้วนี่ก็เป็นรถร่วมเก็บศพมาตลอดเลยครับ อ่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นเป็นหน้าเขียวๆ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบอกว่ารถนี้เนี่ยมีชาวบ้าน
เห็นคนนั่งอยู่ในรถตอนกลางคืนเป็นประจำ
ส่วนตัวก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีวิญญาณอยู่จริง

เคลื่อนย้ายศพมาแล้วจำนวนมากก็รู้อยู่รถกู้ภัยนะคะ
ฟังเสียงของทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิบ้างค่ะ
ก็ปกติก็เวลาไปไหนมาไหนจะมีคนเห็น
เห็นบางทีไปคนเดียวแต่เขาเห็นสองคนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้

จะเป็นคนอื่นที่เห็นแล้วมาเล่าให้ฟัง
ก็มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ

เหมือนคนนั่งหันหน้ามาหาอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากที่ภาพนี้เขาถูกส่งต่อกันไปในสังคมออนไลน์ก็แน่นอนค่ะ หลายๆคนก็ไปส่องดู ไม่ได้ส่องดูรูปนะ คือ ไปดูเลขเด็ดเผื่อจะนำไปตีเป็นเลขในงวดนี้นะคะ ก็เอาไป เสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ ค่ะ